วันนี้นะฮะถึงขนาดจะต้องมีการตั้งวอลูมรัฐมนตรีออกมาพูด
เหลือเกินว่าเราเราขออนุญาตย้อนกลับไปประเทศเพื่อนบ้านก่อน

แม้ตัวเองจะมาช้าแต่สักพักหนึ่งคือข้อมูลอ่านมาแน่น

คือเวียดนามตอนนี้ถึงขนาดต้องอบพยพประชาชน

เขาบอกเกือบสองถ้าคิดเป็นประเทศไทยประมาณสองอำเภอ

จะต้องมีการอบพยพมากกว่าแปดแสนคนนะฮะ

สิ่งที่น่าจับตามองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย
คือเขาเข้าทางเวียดนามตอนกลางถูกต้องไหมฮะ

ออกมาบอกว่าเราจะต้องตั้งวอลูมแล้วล่ะ

แสดงว่ามีใช้คำว่ามีโอกาส

ก็เป็นไต้ฝุ่นที่ใหญ่
เป็นอีกหนึ่งลูกในประวัติศาสตร์เหมือนกันที่เวียดนามเนี่ย

ความเร็วที่มันขึ้นเวียดนามเนี่ยประมาณสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะค่ะ
ตอนแรกเขาบอกว่าถ้ามาถึงบ้านเราเนี่ยมันจะกลายเป็นโซนร้อนคืออ่อนกำลังลง
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเขาบอกไม่แน่ใจเลยจริงว่ามันจะอ่อนลงมาได้มากขนาดนี้ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนก่อนขึ้นเวียดนามเนี่ยก็อ่อนแล้ว
แต่ขนาดอ่อนแล้วค่ะเวียดนามยังต้องรับเต็มยังต้องมีการอบพยพคนอยู่เลย
หนักเหมือนกัน คืออาจารย์ทรเนี่ยเขียนยาวแต่พูดจริงแล้วเน้นทุกคำจริง
ว่า ต้องอ่านจริงๆเอามิ้นสรุปให้ฟัง
นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล
คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
คืออาจารย์ทรบอกเลยว่าดูภาพดาวเทียมไต้ฝุ่นโนรูแล้ว
เริ่มหนักใจอาจารย์ทรใช้คำว่าหนักใจ
เพราะพายุทวีกำลังมากขึ้นในทะเลก่อนเข้าสู่ชายฝั่งเวียดนาม
สาเหตุที่พายุทวีกำลังขึ้นอาจารย์ทรบอกว่า
เพราะว่าน้ำในทะเลจีนใต้มันร้อนค่ะ
เขาบอกน้ำร้อนเนี่ยส่งผลโดยตรงกับกำลังแรงของพายุ
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศานะคะ
เขาบอกว่าน้ำร้อนเนี่ยพอยิ่งร้อน
มันก็ยิ่งส่งพลังงานให้พายุแรงขึ้น

พอมีไอน้ำมากขึ้นฝนก็จะตกเยอะขึ้น
อย่างที่บอกเวียดนามอบพยพแล้วอย่างที่พี่มดบอก
เพราะเจอเต็มต้องอบพยพกันยกใหญ่
บ้านเราถามว่าอบพยพรอเลยได้ไหม
อาจารย์ทรบอกยาก ยากเพราะไม่รู้มันจะตกตรงไหนหนัก ไม่จำเป็น ถูก
บ้านเราเลยทำได้แค่จับตาและเฝ้าระวัง

แต่ไม่ใช่ให้คุณแบบว่าย่ามใจนะ
ไม่ใช่ว่าเออเวียดนามรับไปเปราะแรกแล้ว
สปปลาวรับไปเปราะสองแล้วมาถึงเราหางๆแหละประมาณเปราะที่
อาจารย์ทรบอกคิดแบบนั้นไม่ได้
หรือว่าให้คิดในมุมที่มันแบบแย่ที่สุดหรือว่าเลวร้ายที่สุดเอาไว้ค่ะ
ส่วนที่ต้องเตรียมตัวหนัก
ว่าฝนน่าจะตกหนักเขาบอกว่าคืออีสานกับเหนือตอนล่าง อืม

ใครอยู่ในพื้นที่เสี่ยงผัวไก่แม่น้ำลำคอง

ทางหนีทีไล่ไว้ล่วงหน้าเลยเพราะว่าน้ำป่าจะมาเร็ว
ถล่มนี่ก็ยังคาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่าจะถล่มหรือว่าไม่ถล่ม
ทุกคนหยิบปากกาขึ้นมาแล้วจด list เอาไว้เลยนะคะ อันดับแรกถ้าน้ำทะลักเข้าบ้านรถจมไหม จดไว้เลยรถจะจมไหม ไฟจะดูดไหม เด็กเล็กคนแก่คนป่วยจะไปอยู่ที่ไหน เรามีน้ำมีข้าวพอ ว่า อืม อืม
หลายวันไหมไฟดับทำยังไงมือถือชาร์จเต็มหรือเปล่า
แล้วถ้าทางขาดติดอยู่ในบ้านหลายวันไปไหนไม่ได้จะเอาไงดี
แล้วเราจะบอกคนอื่นติดต่อคนอื่นสื่อสารยังไงว่าเราอยู่ที่ไหน

ใครที่ไม่อยู่บ้านไปเที่ยวเข้าปงเข้าป่า
บอกคนอื่นหรือยังว่าคุณจะไปไหนเดินทางเมื่อไหร่เดินทางโดยอะไร

ณตอนนี้โนรูจะเข้ายี่สิบเก้าใช่ไหมคะยี่สิบแปด
อาจารย์ทรบอกนั่งนิ่ง
นั่งนิ่งตั้งสติหยิบปากกากระดาษแล้วจดว่า
Worst case ของเราคืออะไร

เข้าบ้านไม่มีที่อยู่จะไปอยู่ที่ไหน ใช่

ถูกต้องเนี่ยค่ะนั่งนิ่งแล้วจดดูว่า
สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของเราคืออะไร

ถูกเพราะทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว

ไม่เอาจริงนะเขาบอกปีนี้

ซึ่งน่ากลัวมากนะถ้าเป็นแบบนั้น เขาบอกมี
โอกาสที่ครั้งหนึ่งจำได้ไหมที่อย่าลืมว่ามีอยู่ปีเมษายนที่เราบอกร้อนร้อนร้อนกัน

นะ อันนั้นมันแค่จุดปลายปลาย อืมจริง

ปีรู้สึกจะเป็นปีนี้ป่ะคะที่เราใส่เสื้อกันหนาวเมษา
มีคนหนาวตายเดือนเมษาค่ะบ้านเราอะ

วันนี้เราแค่ไม่ต้องอ่านข่าวอย่างอื่นอ่านข่าวแค่แบบว่า
จากสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ย
ก็หนักแล้วแล้วที่สำคัญเนี่ย
พรุ่งนี้อย่างที่บอกเราไม่รู้ว่ามันจะเข้าทางจังหวัดไหนก่อน
มันใหญ่พอสมควรตัวนี้โนรู
หรือถ้าสมมุติบุญของเรามี

ใช่แต่ก็อย่างที่บอกมันคาดเดาไม่ได้

เรื่องของภัยพิบัติให้คิดในแง่ร้ายไว้ก่อน
เรื่องนี้อนุญาตให้คิดในแง่ร้ายไว้ก่อนได้

แล้วโรงพยาบาลสามชั่วโมงก็จะตายกันอยู่แล้ว
โรงพยาบาลที่มีผู้ป่วยใส่ท่ออะไรอย่างนี้
แต่ของโรงพยาบาลเขาน่าจะมีไฟฟ้าสำรอง
แต่แบบแต่ถ้าเกิดน้ำมันมาบุ้มเหมือนที่ที่โคราช

แต่เขาบอกโอ้โหตามหมู่บ้านเนี่ย
เลยนะบ่อเก็บน้ำ ใน อ่างเก็บน้ำ

และเนี่ยเรายังไม่เข้าตุลานะ
อันนี้ทั้งหมดเนี่ยคือมาจากฝนหมด
ใช่ค่ะมันเป็นการเติมน้ำจากน้ำฝน ยังไม่ ยังไม่มีโนรู

เป็นมรสุมก่อนก่อนยังไม่โนรูยังมาไม่ถึง

แต่ขณะเดียวกันความโชคร้ายเนี่ยมันยังมีความโชคดีว่าคือมะเร็งระบายลงเร็ว
อันนี้คือข้อดีอย่างที่วันนี้รัฐมนตรีรู้สึกเป็นรัฐมนตรีดีอีก็มาพูดเลย
เขาบอกว่าเนื่องจากน้ำมันเต็มดินแล้วคือก็ข้อดีคือในดินก็ได้เก็บกักน้ำ
หลังจากนี้ปุ๊บมันก็ต้องมีโอกาสที่จะท่วมได้ไหม
คือจริงต้องบอกว่าการที่น้ำท่วมภาคอีสานเนี่ยมันเป็นอะไรที่
มันเป็นพื้นที่สูงไงมันไม่ใช่พื้นที่แบบต่ำหรือพื้นที่รุ่มเหมือนแบบภาคกลางอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เราก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งมิ้นว่าครั้งนี้มันไม่ได้มาจากน้ำท่วมมันมาจากฝนร้อยเปอร์เซ็นต์
ปกติแล้วเนี่ยโอเคละถ้าสมมุติผีน้องชาวริมแม่น้ำโขง
เราใช้ชีวิตกับความว่าเขื่อนจะปิดเขื่อนจะเปิดมาตลอดถูกต้องไหมฮะ
ระดับน้ำโขงเดี๋ยวสูงเดี๋ยวเตี้ยเนี่ยมันเกี่ยวกับการเปิดปิดของเขื่อน
แต่ปรากฏว่าปีนี้เราก็อาจจะมีความโชคดีอยู่บ้างเนื่องจากประเทศจีนแห้งแล้ง ประเทศจีนแห้งแล้ง อืม
แม่น้ำที่บอกเคยใหญ่โอ้โหเมืองโบราณผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
เพราะอะไรฮะมันไม่มีน้ำเพราะฉะนั้นก็เลยต้องผันน้ำลงเขื่อนเขาก่อน
ต้องใช้ในประเทศให้มันพอก่อนเพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ปล่อยมาที่โขง
ระดับน้ำโขงที่สูงขึ้นสูงขึ้นจากฝนร้อยเปอร์เซ็นต์เรากลับมาจับตามองอะไรอีก
ที่เขาพูดว่าฝนร้อยปีฝนร้อยปีอะใช่หรือยังนี่เรายังไม่ได้โดนฝนร้อยปีนะ
ยังไม่ถึงค่ะอันนี้ยังไม่ถึงฝนร้อยปีการประเมินฝนร้อยปี
เขาบอกให้จับตามองตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปว่าไอ้ฝนร้อยปีเนี่ยจะเป็นยังไง
แต่ขนาดเดียวกันวันนี้เราโดนแค่ปริมาณฝนมาก
ค่ะใช่ก็เลยต้องระมัดระวังแล้วก็อย่างที่บอกเฝ้าระวังกันทุกภาค
บลราชธานีนะคะศรีสะเกดแล้วก็ลุ่มน้ำชีกับลุ่มน้ำมูล
เพราะว่าตอนนี้น้ำในลำน้ำเนี่ยเกินความจุ
ไปหลายจุดแล้วบางพื้นที่ก็คือท่วมไปแล้วด้วย แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าอีสานเนี่ย อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก มีน้ำเกือบเต็มความจุแล้วค่ะบางอันล้นแล้วด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้คือฝั่งอุบลศรีสะเกษอีสานเหนือตอนล่าง ฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีสานตอนล่างถูกต้องอีสานใต้ถูกต้องไหมฮะ คือพรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ เราเริ่ม ค่ะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ เข้าบ้านเราพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ยเข้าบ้านเราพรุ่ง นี้
เดือนหน้าก็ตุลาแล้ว ก็รับมือแบบมิ้นบอกเนาะเตรียมรับมือ ครับ อันนี้จากจิสด้าใช่ไหมคะเขาบอกความเร็วตอนนี้ก็คือ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่จะขึ้นเวียดนามแล้วก็ต่อลาวแล้วเข้าเรา
ใช่ไหม แต่เอาจริงๆบ้านเราฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเมื่อวาน เมื่อวานเมื่อวานอะมิ้นนอน วันนี้ยังไม่มีแดดเลย
หลับแล้วตีสามครึ่งอะค่ะมินนึกว่าระเบิดลงนึกว่าใคร
ขีปนาวุธใส่หน้าบ้านคือฟ้าสว่างเหมือนมีคนเปิดไฟ
ค่ะแล้วแบบฟ้าผ่าเปรี้ยงแบบเหมือนระเบิดลงบึ้มแล้วติดกันประมาณสี่ห้ารอบแบบฟ้าสว่างพึบพึบพึบพึบเลยอะมีเป็นแบบโอ้ยนี่ขนาดยังไม่ขึ้นนะ แล้วถ้าขึ้นนี่ก็คือ ไม่รู้จะนึกภาพยังไงเลยอะ ใช่ นี่เริ่ม
อนุญาตเตือนทั้งหมดสามสิบกว่าจังหวัดนะฮะ
ต้องเตรียมรับมือครั้งนี้เกี่ยวกับโนรู
เขาต้องอ่านว่าโนรูโนรูนี่มาจากชื่อกวาง ใช่เกาหลี
เป็นกวางที่อยู่ในเกาหลีที่เราไปต้องไปป้อนอาหารมันใช่ไหม
อันนั้นญี่ปุ่นแม่นั้นเมืองนารา
แต่ว่ากวางกวางอันนี้ชื่อชื่อกวางชนิด

เอาจากกวางเกาหลีมาทำเป็นชื่อพายุก็ยังไม่รู้เนอะ
คือจริงเวลาตั้งชื่อพายุเขาจะมีให้แต่ละประเทศเสนอชื่อไปอยู่แล้วอะค่ะ

มันก็อยู่ที่ว่าแต่ละลูกเวียนมาเนี่ยไปตกที่ชื่อไหน
อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละประเทศเขาตั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ว่ากันไปแล้วก็ทั้งหมดสามสิบกว่าจังหวัดนะ

เราไม่สามารถบอกก่อนได้เลยว่าจังหวัดไหนหนักจังหวัดไหนเบา
แต่ก็คือรับมือแน่นอนว่าโนรู
หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะอ่อนตัวลงแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ก็เป็นไปได้เหมือนกันถูกต้องไหม
แต่ก็คิดในแง่ร้ายไว้ก่อน

น้ำทะเลจีนใต้มันร้อนขึ้นไงมันทำให้ปริมาณน้ำมันเยอะ
พายุจะแรงขึ้นเพราะความร้อนของโลกนะแม่
ซึ่งอย่างที่บอกมันมีสองจังหวัดที่เราเป็นห่วงกันอยู่ตอนนี้

เมื่อเขาเข้ามาถึงราวอย่างที่น้องบอกหนึ่ง
หลังจากนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือน่าโดยเฉพาะอีสานใต้
อีสานใต้เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เราต้องโฟกัสกันมากขึ้น
อุบลราชธานีศรีสะเกดถูกต้องไหมเพราะเขาอยู่ติดกัน
เวลาเราจะไปศรีสะเกดเราก็ต้องไปลงเครื่องที่อุบล
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา